การที่จะมาเป็นผู้ค้าสลากปีหกห้าได้เนี่ย

ต้องไม่มีอะไรนั่นหมายถึงว่าคุณต้องมีอาชีพค้าสลากอย่างเดียวจริง

แล้วทีนี้พอรับเข้ามาแสนเจ็ดหมื่นลายเนี่ย

มันจะไม่มีมันจะไม่มีลอตเตอรี่อ่า
คนที่จะพลาดไม่มีลอตเตอรี่ราคาต้นทุนได้เนี่ยคือห้าหมื่นลาย
ถามหน่อยว่าคุณสมบัติเบื้องต้นจากการเป็นคนขายลอตเตอรี่จริงเนี่ย

แล้วเขาจะไปเอาอะไรมาประกอบอาชีพของเขา
ถ้าเขาไม่วนหลูบไปซื้อที่ตลาดค้าส่งข้างสนามบินน้ำ
ซึ่งราคามันก็เกินแปดสิบอยู่แล้ว
ข้างสนามบินน้ำนั่นอยู่แถวกองสลากเลยนะ
ราคาเกินแปดสิบแล้วเหรอ ผมไม่ ค่ะ
ก็แค่ว่าคุณพิมพ์สลากมาให้เพียงพอกับคนที่เขาจะขายอะ
มันก็อยู่ตรงหน้าแล้วค่ะเขาไม่ต้องไปหาซื้อที่ไหนมาแล้ว
ปัญหาง่าย เมื่อกี้ฟังจากอาจารย์ธนวัฒน์ไง
ใช่ไงก็ยังงงอยู่ปัญหาง่ายทำไมท่านคิดไม่ได้
ก็เดี๋ยวอีกฝั่งหนึ่งเขาบอกโอ้โหจะมอมเมาไปถึงไหน
ถึงได้บอกไงคะว่าถ้าคิดว่าจะมอมเบาดิจิตอลก็สมควรไม่ต้องมี

ก็ดิจิทัลเขาเอาในส่วนของร้อยล้านไง
ที่เขาแบ่งปันไปตรงนู้นไง
คือมองในมุมมองในมุมก่อนนะว่าถ้าเขามองว่าเรื่องมอมกลัวจะมอมเมา
มอมเมานี่คือต้องซื้อง่ายขายคล่อง
ใครก็ซื้อได้อยู่มุมไหนก็ซื้อได้อยู่ห้องนอนก็ซื้อได้

เวลาจะหมดเอาเป็นว่าณขณะนี้มันยังเป็นอย่างนี้พี่ฮัท

ตอนนี้ก็ต้องอยู่ที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้วเขาจริงใจที่จะแก้ปัญหาให้กับประชาชนตัวเล็กๆที่ทำงานหาเงินส่งภาษีที่ว่ารายได้เข้ารัฐอันดับหนึ่งของประเทศเนี่ย
อืม อืม เขาจะดูแลพวกเรายังไง เขาบอกว่าเขาดูแลคนซื้อยี่สิบล้าน
อันนี้ดีใจดีใจด้วยค่ะ ครับ

แต่พวกเราที่นำเงินส่งให้เขาเนี่ย

ก็บอกก่อนหน้านี้แล้วว่าเขาจะกลัวจังเลย
กลัวพวกเราหวยคาเหลือคาแผงไม่พอดีไก่
ไก่บวกไข่อะไรของเขาก็ไม่รู้ทฤษฎีอะไรก็ไม่รู้อะ

ก็ถึงบอกไงว่าไม่ต้องห่วงค่ะเงินเงินของเราพวกเราเรารู้
เราจะรู้กำลังว่าเราจะขายได้แค่ไหน
เราจะมีกำไรเราจะยังชีพเราได้เราจะเลี้ยงครอบครัวเราได้
เราไม่ได้เอาเงินรัฐบาลมาขายเรา ขาย เงินของเรา เรา อยากให้
เขาเล็งเห็นความเดือดร้อนของผู้ค้ารายย่อยจริง
คุณพึ่งดรเกณิกาเดี๋ยวผมขออนุญาตคุยคุณพึ่งหน่อย คือฟังแล้วเนี่ยได้ข้อสรุปอย่างเงี้ย
เราเข้ามาช่วยเหลือเขาเราเห็นสภาพปัญหาของเขาเนี่ยแต่ทางกองสลากบอกเดี๋ยวก่อน
ยังไม่เพิ่มอะตอนนี้ คุณเพิ่งจะเอายังไงต่อมองแล้วเป็นยังไงมันจะเกิดยังไงต่อ
นะคะครับทำได้ไหมก็คือเอาแบบทั้งร้อยล้านใบ
เนี่ยเข้าระบบดิจิตอลให้หมดเลย จะได้ไม่ต้องมีใครมาส่ง เก้าสิบกว่าบาท เข้าไปหมดเลย ประชาชน ส่วนใหญ่ได้ประโยชน์เขาต้องยอมอยู่แล้วใช่ ใช่เอ้า เข้าไปนู่นเลยเหรอ แล้วพวกนี้ทำไงเข้าไป เลยค่ะเข้าไปเลยค่ะยินดีค่ะ เข้าไปเลยค่ะยินดี ค่ะใช่ค่ะ เอาเข้าไป เลย ค่ะ เอาไปให้หมดเลย ค่ะ ยินดีเลยเหรอเขาไปขายดิจิทัลเป๋าตังค์หมดเลยนะร้อย ล้านฉบับไปนู่นเลย ใช่ค่ะเข้าไปเลยค่ะร้อย ล้านฉบับ ใช่ ไม่ใช่มาเคลมผลงานแค่แบบไม่กี่ล้านใบ
แล้วก็มาเคลมผลงานว่าประชาชน happy ที่ซื้อ แปดสิบ บาท

เอาเข้าดิจิทัลเท่าไหร่หวยยิ่งแพงเท่านั้นค่ะ

แสดงว่าเราไม่ได้ว่าไปอิจฉาฝั่งดิจิทัล

เขาขายถูกแล้วเราขายแพงเราขายไม่ได้เราอิจฉา
ก็อย่างที่แจ้งไงคะว่าเขาให้เขาบอกว่าเขาจะให้โอกาสพวกเราแล้ว
แต่การสื่อสารการประชาสัมพันธ์ที่ให้พวกเราเข้าใจเนี่ย
ต้องขายบนแท็บเล็ตต้องอะไรอย่างนี้เราต้องขายเอง
ไม่ใช่ว่าไปเหมือนก๊อปปี้แพลตฟอร์มเอกชนมาแบบนี้เราไม่รู้
วันนี้ขอบคุณมากจริงเหมือนไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน
ต้อง
วิคุณพึ่ง มีอะไร สุดท้ายละ ยี่สิบวิแค่อยากให้กอง สลากจริงใจแค่นั้นนะคะ
ก็ประชาชนนะคะก็อยากให้เข้าใจนะคะทั้งผู้ค้าเองหรือว่าผู้ค้าสลากดิจิทัลนะคะ
วันนี้ตีกันเองนะคะหรือแม้แต่ผู้ค้าด้วยกันเนี่ยตีกันเอง
แต่ว่า คุณต้องมองให้ออกว่ามันผิดที่โครงสร้างผิดที่กองสลากนะคะ
ออกแบบมาอย่างนี้ให้ประชาชนเขาตีกันเอง
ช่วยมองใหม่นะคะว่าใครคือ
อ่า แต่เหตุผลจากทางสำนักงานสลากเราก็ฟังไปแล้วนะฮะ นะคะ
ท่านผู้ชมได้ฟังสองฝั่งแล้วนะครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง